แล้ววันนี้วันที่สิบหกเนอะจะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่วันนี้เป็นวันครูก็เลยเลื่อนออกเป็นวันพรุ่งนี้
ทำให้วันนี้เป็นวันที่โค้งสุดท้าย
งั้นแสดงว่าคืนนี้เรายังเรายังมีสิทธิ์
มีโอกาสอยู่คุณครูอาจจะให้โชคเราก็ได้
พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าที่แต่ละที่ที่เขาชอบไปไหว้กัน

คือคักนะครับผู้คนที่ศรัทธากุมารทองไอ้ส้มฉุนรวมทั้งนักเสียงโชค
แวะไปขอโชคขอลาบกันทั้งวันนะฮะ

สามสิบงวดนะฮะเอาของเล่นเอาเสื้อผ้าเด็ก

ส่วนวิธีการเอาใครที่ไม่เคยไปเนี่ย
อย่างที่เขาทำกันไปถึงนะกระซิบกระซิบ
ข้างหูรูปปั้นไอ้ส้มฉุนเจ้าของแล้วก็กระซิบกระซิบดู
ส่วนเขาจะกระซิบตอบกันมาหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ

ก็ให้ไปล้วงไข่ในหายสีทอง

มันเยอะแล้วแต่ของใครของมัน
คุณก็ไปดูของคุณคุณอย่าไปดูของคนอื่น
อะไรแบบนี้เผื่อผงดวงเราอาจจะได้ดีกว่า

บางคนก็ไปจุดอะไรต่างนานา

เอาไปที่ต่อไปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคนที่เอาของเส้นไหว้มาแก้บน
พระเงินพระทองและหลวงพ่อรวยค่ะ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐม
คนนี้น่าจะได้โชคได้ลาบเยอะอยู่นะ
เพราะไก่ต้มตั้งร้อยตัวเนี่ยไข่ไก่หนึ่งพันฟอง
ข้าวสารอีกหนึ่งร้อยถุงอะค่ะ
นางสาวเบลล่าอิ่มเอมสุขคนที่สวมเสื้อสีเหลืองนะ
เป็นคนกรุงเทพค่ะเอาของเส้นไหว้มาแก้บน

แวะมาขอพรพระเงินพระทองนี่แหละปลายปีที่แล้ว

ขายที่ดินได้เลยตามอธิษฐานไว้
เธอก็เลยชวนญาติมาแก้บนในวันนี้
อกจากนี้ถือโอกาสไหว้ขอโชคขอลาบไปด้วยเลย
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีจะเอาไปเสี่ยงโชคนี่แหละค่ะ

เอาพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเธอได้อะไรกันบ้างนะคะ

แวะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือสองตัวเพื่อแก้บนด้วย
ไหนอะ อ๋อนี่ไงโชว์แล้วไง เออ เลขอะไรบ้างอะไรอะสิบเก้าเหรอฮะ
หกเหรอไม่รู้เหมือนกัน
คุณผู้ชมคงจะเห็นชัดนะคะว่าอะไรก็แล้วแต่
ดวงใครก็ดวงใครก็แล้วกัน
พาคุณผู้ชมลงใต้ดีกว่าค่ะไปที่นครศรีธรรมราชหน่อย
เมื่อวานนี้ค่ะเขาจุดประทัดกันเห็นไหมสิบล้านยี่สิบล้านนัดเลยนะ
จริงเมื่อวานเนี้ยใช่เขาจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่กัน
แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมบอกทั้งสองท่านนะคะว่านี่คือการจุดประทัดแก้บนครั้งยิ่งใหญ่มาก
และเป็นการแก้บนด้วยประทัดจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
แต่ดิฉันมองแบบนี้ระวังนิดนึงนะคะถ้ามันอยู่รวมกันเยอะแบบนี้
แล้วเกิดการเสียดสีและระเบิดขึ้นมา

และการจุดประทัดเมื่อวานก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ที่นี่เขาใช้ประทัดมากถึงยี่สิบล้านนัด

นี่ค่ะทยอยทยอยกันนำมาเรียงนะคะ

ไปสอบถามนางสาวนพก้าวอภิชาติวานิชกุล
ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายเครื่องสังขพันธ์ก็เล่าว่า
มีนักธุรกิจด้านจิวเวอรี่สองคนน่ะนะคะ
ขอให้เธอเนี่ยเป็นผู้ให้ข้อมูลกับสื่อ
ว่าทั้งคู่เนี่ยเขามาไหว้ไอ้ไข่
แล้วมาบนบานขอให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้
ซึ่งปรากฏว่าทุกอย่างสมหวังดั่งคำอธิษฐาน
ก็เลยกลับมาแก้บนครั้งใหญ่ค่ะ
กลับมาแก้บนครั้งนี้โดยการสั่งซื้อไก่ปูนปั้น
ขนาด ยี่สิบสี่ ตัวมา นี่ เรียงกัน ยี่สิบสี่ ตัว นี่ไง
และข้างหลังประทัดยี่สิบล้านนัด นำมาแก้บนไอ้
คุณแสดงว่าสิ่งที่เขาขอมันต้องบรรลุผลแบบมหาศาลมาก

ก็นำมาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดสองแห่ง
ก็คือที่วัดสะสี่มุมนะคะแล้วก็วัดเจดี

คือไก่ปูนปั้นเนี่ยวัดละสิบสองตัว

ไปดูเลยไปส่องดูเลขปลายประทัด
นำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้กันด้วย

แล้วจะเอาปลายกี่ปลายอะ

อาจจะเสี่ยงนะเสี่ยงหยิบขึ้นมา

จุดกี่ชั่วโมงคะ
แต่ว่าเขาสิ่งที่เขาขอเขาได้คนแบบโอ้โหแบบ

แต่เรื่องโชคลาภยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะฮะ

เพราะวันนี้ก็โค้งสุดท้ายจริง